อุบัติเหตุสลดเหตุการณ์หนึ่งเป็นอุทาหรณ์สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่ทำงานเรื่องของการก่อสร้าง
คุณแม่ท่านหนึ่งก็เป็นชาวไทยใหญ่ไปรับงานก่อสร้างในบ้านหลังหนึ่ง
คุณแม่ทำงานอยู่บนนั่งร้านแล้วลูกอายุสามขวบนั่งเล่นอยู่ข้าง
ใกล้กับนั่งร้านแล้วมีจังหวะหนึ่งเหมือนกับลูกไปเขย่านั่งร้าน
นั่งร้านที่แม่อยู่ข้างบนมันถล่มลงมาทับลูกลูกเสียชีวิต
โอ้โหไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เห็นภาพแบบนี้ใจจะขาดจริงมันเป็นวิถีปกติของของคนงานก่อสร้างเนาะ
ที่จะเอาลูกไปเลี้ยงในไซส์งานเอาเลี้ยงไปด้วยให้กินนมไปด้วยอยู่ด้วยกันเนี่ย
แต่ไม่มีใครคาดคิดไงว่าจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
แล้วคือพอนั่งร้านร่วงคุณแม่เองก็ร่วงลงมา
แต่มันกลายเป็นว่าไอ้นั่งร้านที่คุณแม่ร่วงลงมาไปทับลูกตัวเองเสียชีวิต
ยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะเด็กไปเขย่า หรือเป็นเพราะว่านั่ง ร้านมัน ล็อกมัน ไขไม่แน่นหรือเปล่า แล้วติดตาม ขึ้นมาเลยว่าจะไปตรง เสา นะ
อันนี้แม่นั่งร้องไห้ร้องห่มแบบนี้ชื่อว่าดาวอายุยี่สิบเก้าปี
โศกเศร้าเสียใจเพราะนั่งล้านตกลงมาทับร่างของลูกชายวัยสามขวบเสียชีวิตเลยครับ
กำลังก่อสร้างเลยยังไม่เสร็จเลยยังไม่ได้ฉาปูนเพิ่งจะก่ออิดกันนะฮะ
แล้วก็เพิ่งจะไปถึงชั้นลอยของบ้านนะฮะซึ่งจุดที่เกิดเหตุเนี่ยกำลังทำเป็นห้องครัว
เจอสภาพศพของเด็กอายุสามขวบเนี่ยศีรษะเนี่ยบวมโนคางแตกมีแผลฉีกขาดมีเลือดไหลออกมา
กู้ภัยก็พยายามจะยื้อชีวิตพยายามช่วยแล้วคุณผู้ชมแต่ว่าก็ไม่ไหวครับคุณผู้ชมนะฮะ
ฝ่ายแม่เองนะฮะเขาบอกว่าตอนนั้นเขาเกาะอิดอยู่ข้างบนนะนั่งร้านเนี่ยเธอก็ปีนขึ้นไปใช่ไหม
ลูกชายนั่งเล่นอยู่ข้างนั่งร้าน
อย่างที่คุณอริยาบอกมันเป็นวิถีของคนที่ทำงานรับเหมาก่อสร้าง
เอาลูกตลอดไปทำงานด้วยก็จะเลี้ยงอยู่ในไซส์นั่นแหละนะฮะ
แล้วมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันกำลังก่ออิดก่ออิดกันอยู่
จู่นั่งร้านมันถล่มตัวเองก็ร่วงลงมา
แล้วนั่งร้านที่มันเป็นเหล็กอะมันก็ไปทับลูกจนเสียชีวิตครับ
เรียนเรียนข้างล่าง วิ่งไปวิ่งมา

แล้วก็น้องรันเองไปทับกับ
นั่งร้านเอ็นไปทับ ตอนนั้นนั่งร้านมีคนอยู่ข้างบนไหม

ตัวเองนั่งอยู่ข้างบนนั่นแหละเอ็นลงไปทับลูกตัวเองนั่นแหละครับ
ส่วนป้าน้อยป้าน้อยนี่เป็นใครป้าน้อยอายุหกสิบเจ็ดปี
น้อยเนี่ยเป็นแม่ของเจ้าของบ้านก็ไปดูแลบ้านให้กับลูกนะฮะ
บอกนี่แหละตรงนี้แหละเนี่ยแม่เด็กทำงานอยู่กับผู้รับเหมานี่แหละ
ก่อกำแพงอยู่ก็มาทำกันสิบกว่าวันแล้วล่ะ
พาลูกมาด้วยที่ผ่านมาเคยแล้วนะเออดูแลลูกให้ดีนะ
เพราะบ้านฉันมีสระน้ำด้วยเดี๋ยวตกน้ำตกท่าอะไรไป
ก็กำชับกันไปจนเที่ยงเมื่อวานมีคนไปเรียกป้า
ป้านี่นั่งร้านถล่มมาทับเด็กเนี่ยไปดูหน่อย
ก็เลยเดินไปโอ้โหเห็นช่วยไม่ทันแล้วอะคุณ
ทับเด็กไปแล้วอะนะไปถามแม่คือไปถามดาวดาวก็บอกว่า
ก็คิดว่าลูกน่าจะไปเขย่านั่งร้านแหละ
แล้วไม่รู้ว่าคนงานคนอื่นล็อกนั่งร้านดีหรือเปล่า
พอเขย่าเด็กอายุสามขวบเขย่ามันไม่น่าจะพังง่าย
คือแรงของเด็กก็ไม่ได้เยอะไงแต่ทีนี้ก็ต้องไปดูแหละ
ตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของนั่งร้าน
ใช่คุณป้าเองก็บอกว่าก็ตกใจเหมือนกัน
บ้านยังสร้างไม่เสร็จแต่ว่ามันมีเด็กแบบโดนทับเสียชีวิต
ก็คงต้องเดี๋ยวนิมนต์พระมาทำพิธีเขาเรียกว่าเป็นการสวด

แต่ก็คงต้องบอกเอาไว้เพราะว่าก็จะมีคุณพ่อคุณแม่หลายท่านที่เอา ลูกเนี่ยไปทำงานในไซต์งานก่อสร้างด้วย นะครับ ค่ะ ใช่ ค่ะ ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังอะบางทีเนาะเด็กปล่อยให้คลาดสายตาไม่ได้เลยนี่ขนาดอยู่ห่างจากแม่ไม่กี่เมตรไง อืม ใช่ครับ